คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้พ่อค้าแม่ค้าเขาขายของอยู่ใช่ไหม
อยู่ดีบึ้มเสียงดังขึ้นมาตกใจเลย
อ้าว หม้อแปลงไฟท่วมแบบนี้ตรงเสาไฟอะ

พี่บุ๊คกลัวใช่ป่ะว่ามันจะลามไป
แล้วดูสิความยุ่งเหยิงของสายไฟ

ใช่น่ากลัวมากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยต้องรีบไประงับเหตุเลย
เหตุไฟไหม้สายไฟตรงถนนเส้นทางเข้ากองบิน
ใกล้กับตลาดต้นพยอมในอำเภอเมืองเชียงใหม่
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเขาแตกตื่นกันแล้วค่ะ
มาดูแล้วก็ลุ้นไปด้วยไงกลัวกลัวไฟจะลามไหม้ตลาด
ใช้เวลาอยู่สักประมาณสิบห้านาที
ถึงสามารถดับไฟที่กำลังลุกอยู่ได้
ถามพ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยู่แถวนั้นนะเขาก็บอกว่าตอนแรกอะ
ได้ยินเสียงเสียงระเบิดมันเกิดขึ้นใกล้กับหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูง
ทีนี้ประกายไฟมาแล้ว
แล้วก็มีไฟไหม้ตามสายไฟลามค่ะ
กลัวไงถ้าเกิดว่าไปติดอาคารพาณิชย์ที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
พอมันติดแล้วปุ๊บมันจะลามเร็ว
ถ้าเกิดไฟไหม้ลามมาเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย
แล้วอย่างหนึ่งตรงข้ามเป็นตลาดด้วยไงคะ
ถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาจะมีความเสียหายมาก
แต่ในท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ